ส่วนเรื่องนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมไปถนนพระราม
แหมเกริ่นอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรแปลกๆที่พระรามสอง
มีรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยบรรทุกของ
ซึ่งคาดว่าถ้าเอากฎหมายไปจับในการบรรทุกของ
ยื่นออกมาเกือบคันรถหนึ่งแล้วดูที่ติดท้ายฮะ

เดี๋ยว

คือตอนแรกดิฉันคิดว่ารถคันนี้เป็นรถพ่วง
แต่ข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้มีล้อคุณนัทพงศ์
คือ โตขึ้นผมจะเป็นรถพ่วงครับ เออ

นี่คือการบรรทุกของซึ่งถ้าดูแล้วมันเกินจาก
เลยจากตัวรถมาโหเท่าตัวเลยได้มั้งเนี่ย

เจ้าของคลิปเขาบอกว่าถ่ายได้ที่ถนนพระราม๒

ของที่บรรทุกมันยาวเกินตัวรถมาเกือบครึ่งอะค่ะ

ออกมาจากตัวรถเกือบครึ่งต่อครึ่ง

แล้วก็หวาดเสียวว่ามันจะเสียการทรงตัวด้วยนะคะ
รถคันนี้เนี่ยคือเอาถ้าไปดูกฎหมายเนี่ย
เขาบอกสิ่งของมันยื่นออกนอกจากตัวรถ
รถบรรทุกให้บรรทุกสูงไม่เกินสามเมตร
ยื่นพ้นตัวรถห้ามเกินสองเมตรครึ่ง
ไม่งั้นเนี่ยนะคะก็ถือว่าผิดกฎหมาย

จะเริ่มต้นปรับที่ หนึ่งหมื่น บาท

ไม่มีเจ้าหน้าที่ใครเห็นเลยเหรอ

มากเลยทีเดียวนะคะคือทุกคนต้องจับตาดูไม่ใช่อะไรค่ะ
ต้องระวังว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
ฝากด้วยค่ะไม่ผิดกฎหมายนะคะแล้วปรับเนี่ยหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนนะคะคุณผู้ชม